มาดูต่อที่เรื่องนี้แหมอารมณ์ดีได้แป๊บเดียว

สยองกลางกรุงผู้หญิงคนหนึ่งเขาเลิกกับสามีไปแล้ว
แต่เขาไปหาอดีตสามี
ที่บ้านไปขอเงินกินเหล้า
ตะเพิดออกมา สิ่งที่ทำคือเอาเก้าอี้ ค่ะ
ทุบหัวสามีจนตายคาที่

เพราะแค้นที่ไม่ได้เงินกินเหล้า
เจาะประเด็นกับเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่เป็นนาทีชีวิตหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่มใส่
ช่วยกันปั๊มหัวใจนายเสน่ห์เมฆแสนวัยห้าสิบแปดปี
ถูกตีด้วยเก้าอี้ที่หัวยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ไหว
ตายด้วยน้ำมือเมียเก่าที่มาขอกินเหล้าแล้วไม่ได้
สุดท้ายหยิบยื่นความตายให้
ตำรวจสนมีนบุรีรุดมาตรวจสอบ
แฟลตเคหะบางชันอาคารหกชั้นสี่ย่านมีนบุรี
พบศพเสน่ห์นอนตายอยู่หน้าห้องพัก
ท้ายถอยและใบหน้าถูกตีด้วยเก้าอี้เลือดไหลโกรก
ส่วนคนร้ายคือนางสาวลาวัลวันภูงา
วัยสามสิบเจ็ดปีอดีตภรรยาเก่า
ถูกชาวบ้านช่วยกันจับตัวส่งตำรวจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหวัดภาวะให้กับเพื่อนบ้าน
อย่างลุงสุเทพแพทองที่ย้อนเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกผู้ตายอาศัยอยู่กับภรรยาคนปัจจุบันและลูกสาว
ซึ่งเป็นลูกติดของนางสาวลาวัล
ทั้งคู่เลิกรากันไปนานแล้ว
แต่ลาวัลมักจะมาขอเงินนายเสน่ห์ไปกินเหล้าเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุลาวัลมาหาอดีตสามีเหมือนทุกครั้ง
จนเกิดมีปากเสียงกันและถูกขับไล่ออกจากบ้าน
ทำให้เธอโมโหคว้าเก้าอี้ฟาดนายเสน่ห์จนตายต่อหน้าลูก
เด็กน่าจะเห็นว่าพ่อมีเลือดไหลจมูกหรือปาก
ก็วิ่งมาเคาะตูผมลุงลุงลุงลุงลุงพ่อหนูตายแล้ว
โทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจให้หน่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เออผมก็เลยเอาโทรศัพท์
บอกตอนทะเลาะกันลาวัลไปคว้าเอามีด

แต่ลูกสาววัยหกขวบไปยืนขวางไว้
ก่อนที่ผู้ตายจะแย่งมีดมาได้แล้วเกิดพลาดล้ม
ทำให้ลาวัลอาศัยจังหวะหันไปคว้าเอาเก้าอี้ที่อยู่หลังห้อง
มาฟาดสามีจนล้มทั้งยืน
เธอยืนยันสามีเลิกรากับลาวัลไปนานแล้ว
แต่ผู้หญิงคนนี้ยังตามรังความจนเกิดเรื่อง
พี่คิดว่าห้องเก่าได้ข่าวแค่ว่าเขาไม่ให้อยู่ห้องแล้ว
ที่พี่ให้พี่เดานะเขาคิดว่าเขาคงจะมาขออยู่ที่ห้องด้วยมากกว่า

น่าจะมาขอตังค์อย่างเดียวถ้าดูจากสภาพแล้ว
พอมาทุกทีคือมันจะไม่รุนแรงก็แค่ด่าด่ากันแล้วก็ไป
ญาตินำศพนายเสน่ห์มาบำเพ็ญกุศลที่วัดบางเพ็ญใต้
ลูกสาววัยหกขวบได้แต่ยืนร้องไห้ข้างศพพ่ออย่างน่าสะเทือนใจ
คดีนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลาวัลฐานฆ่าคนตาย
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังคนร้าย
อารมณ์โกรธโมโหทำให้คนฆ่ากันได้ง่ายๆ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ไม่น่าเชื่อนะ